ท่านผู้ชมครับร่องรอยสุดท้ายเท่าที่เราได้เห็นคุณตังโมเนี่ยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปที่ร้านอาหารที่ปฐุมธานี ห่างจากจุดที่เป็นจุดที่จอดเรือที่อู่เรือไว้เนี่ย
ที่อยู่ที่นนทบุรีก็หลายกิโลเมตรนะครับ
รวมคุณแตงโมด้วย เรือมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือของร้านอาหารตรงนี้นะครับ
คุณตังโมสวมชุดเดรส ผมยาวนะครับนั่งอยู่ฝั่งซ้ายของเรือ แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อขึ้นเรือนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ร้านอาหารบ้านตานิดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ร้านนี้นะฮะ ที่คุณแตงโมมานั่งทานข้าวกับเพื่อนก่อนจะออกเรือไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พลัดตกน้ำแล้วก็หายไป
คุณพึ่งผู้บริหารของร้านบ้านตานิดบอกว่าเมื่อวานนี้
กุมภาพันธ์คุณแตงโมมากับเพื่อนรวมหกคน ผู้หญิงสามผู้ชายสาม
ก็มาสปีดโบสต์สีขาวมาเรือลำเดียวกันมาถึงร้านประมาณหกโมงเศษ
ตอนเย็นนะครับนั่งทานอาหารที่โต๊ะริมระเบียงเอาสองโต๊ะมาต่อกัน
ก็ทานอาหารกันตามปกติเหมือนกับลูกค้าทั่วไปนั่งคุยปกติธรรมดา
แล้วก็เรียกพนักงานเสิร์ฟไปเช็คบินตอนสองทุ่มกว่า
ขณะที่กำลังรอการเช็คบิน ทางคุณพึ่งนะฮะ
บอกว่ายังได้เดินไปเก็บถ้วยชามที่โต๊ะของคุณแตงโม
ที่กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ซึ่งตอนนั้นทุกคนอิ่มหมดแล้ว
ตรงจุดนี้ฮะโต๊ะนี้นะครับตรงจุดนี้เลยนะครับ
คุณแตงโมยังบอกว่าอาหารอร่อยมากก็เช็คบินแล้วก็ออกไปนั่งเรือกับเพื่อน
ที่ร้านยังมีการถ่ายภาพกันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีนี่ฮะนี่นะครับซึ่งที่ร้านบอกว่าโอ้โหคุณแตงโมนี่เป็นกันเองมาก
แล้วก็น่ารักมากนี่นะฮะ ซึ่งชุดชุดนี้เนี่ยเผื่อใครพบเห็นเบาะแส
คุณแตงโมชุดสุดท้ายจะใส่ชุดนี้ที่มากับเรือเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ภาพที่อยู่บนเรือจะเอาเสื้อเนี่ยมาคลุมแล้วนะครับ
เอาฟังคุณพึ่งหน่อยนะฮะเจ้าของร้านอาหารนะครับ
ก็ทานเป็นปกติเพราะว่าเงียบอะค่ะไม่ได้มีเสียงดังหรืออะไรแต่แต่
แต่เราจะให้ความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเราก็จะไม่มานั่งจ้องลูกค้าหรืออะไร
เราก็จะอยู่ไกลเขาต้องการอะไรเราก็ถึงจะเดินเข้ามา
เขาเคยมาทานที่นี่บ่อยไหมฮะหรือว่าในกลุ่มเขา
น้องแตงโมน้องแตงโมพี่เผอิญพี่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
น้องแตงโมเพิ่งจะมาทานครั้งนี้ครั้งแรกเห็นเด็กบอกนะคะ
เห็นเด็กบอกว่าน้องแตงโมเพิ่งจะมาทานครั้งนี้ครั้งแรก
แต่งตัวของคุณแตงโมเป็นไงบ้างครับที่เรามองดูว่าสะดุดตายังไง คือ
คือไม่รู้ว่าปกติเขาแต่งตัวสวยขนาดนี้หรือเปล่า
แต่เมื่อวานเขาแต่งตัวสวยมากสวยแบบว่าสวยมากเก๋ไก่สวยแบบสวยเลยนะคะ
แล้วก็สีคุมโทนเอิร์ทโทนทั้งชุดอะไรอย่างนี้
เราก็ยังบอกน้องเลยว่าเด็กที่ร้านก็ยังบอกเลยว่าคุณแตงโมสวยจังเลย ซึ่งที่ร้านอาหารร้านนี้ก็บอกว่าขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละฮะก็ภาวนาขอให้น้องแตงโมเนี่ยให้คุณแตงโมเนี่ยปลอดภัยนะฮะ ใช่ค่ะ